สวัสดีคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกับชิสาแล้วนะคะ
วันนี้รับหน้าที่แทนพี่ดาวสุภาษาอีกสักวันสองวันนะคะคุณผู้ชม
อยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาถือเป็นโอกาสดีนะในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ
แต่บางพื้นที่ก็เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มเช่นกันดังนั้นเช็คสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ของประเทศไทยเนี่ยมีเพียงร่องฝนร่องมรสุมที่พาดผ่านเท่านั้นนะคะแต่ทำให้พื้นที่ทั่วไทยเนี่ยมีฝนตกมากขึ้นอย่างภาคใต้นะคะจะมีโอกาสเกิดฝนและมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันให้ดี
ใครจะออกเดินเรือใครจะท่องเที่ยวช่วงนี้อาจจะต้องลดและเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมพื้นที่สีม่วงเนี่ยแสดงให้เห็นนะคะว่า
ทางทะเลอันดามันแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตเนี่ยให้ระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยหรือว่าใกล้กับทะเลภาคตะวันออก

บริเวณที่มีฝนเนี่ยก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นของประเทศไทยก็จะมีโอกาสฝนตกชุก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาหรือว่าที่รุ่มต่ำ
ให้ระมัดระวังน้ำท่วมกันด้วยนะคะ